กันต่อกับข่าวของคู่รักคู่นี้นะคะพี่ป๋อแล้วก็คุณเอ๋ค่ะ
อย่างที่ทราบกันนะคะเราก็จะเห็นภาพผ่านสื่อว่า
คู่นี้เข้าหวานจี้แจ๊กันตลอดค่ะ
แต่คุณผู้ชมอาจจะยังไม่รู้นะคะว่าก่อนหน้านี้นะคะ
ทั้งคู่เนี่ยเคยมีปัญหาถึงขั้นหย่าร้างกันมาเลยล่ะ

ใช่ค่ะซึ่งพี่ป๋อพี่เอ๋นะคะพูดถึงประเด็นนี้ในรายการรายการหนึ่งนะคะ
บอกว่าช่วงที่น้องภูดิตอายุสองขวบเนี่ยค่ะ
ทั้งคู่ทะเลาะกันทุกวันคุณผู้ชมถึงขั้นเบื่อหน้ากันไปเลยค่ะ
ต้องแยกห้องนอนนะคะตอนนั้นคิดถึงเรื่องหย่าด้วยนะคะ
เพราะว่าทะเลาะกันจุกจิกทุกวันน้องพลอย
มันเรื่องสารพัดเรื่องกินข้าวเรื่องแต่งตัวเรื่องกลิ่นอู้สารพัด

พี่ป๋อแกก็เลยไปปรึกษาพระอาจารย์ท่านหนึ่งที่เคารพนะคะ
ท่านแนะนำบอกว่าลองหย่ากันดูสิแล้วก็อีกหกเดือนค่อยกลับมาแต่งงานกันใหม่

เขาอยากแก้เคล็ดนั่นเองค่ะ

หย่าครั้งนี้พี่ป๋อบอกว่าไม่ใช่เรื่องแก้เคล็ดอย่างเดียวค่ะ
เป็นวิธีการของพระอาจารย์ที่ทำให้ตัวเองเข้าใจภรรยามากขึ้นค่ะ
เพราะตอนที่ต้องเซ็นใบหยาดจริงค่ะ

ไปเที่ยวและเปิดโอกาสให้ตัวเองมากเกินไป
และต้องรักพี่ป๋อคนเดียวเท่านั้น

พอมันถึงจุดที่แบบมันจะต้องจากกันจริงมันมีโมเมนต์ที่แบบว่าคิดถึงกันตรงนี้คุณผู้ชม
พี่เอ๋บอกนะคะว่าตอนนั้นได้ยินก็งงนะคะ

ไปหกเดือนค่ะแล้วก็กลับมาจดทะเบียนกันใหม่
ทั้งคู่บอกว่าปรับจูนกันดีขึ้น
โดยเฉพาะพี่ป๋อนะคะที่เข้าใจพี่เอ๋มากขึ้นนะคะ
ก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้พี่ป๋อเนี่ยเหอะเมียเหมือนได้เมียใหม่คุณผู้ชม
ทั้งคู่ยังบอกด้วยนะคะว่าทั้งหมดทั้งมวลทำให้รู้ว่ารักกันมากขึ้น

ทุกวันนี้ทะเลาะกันน้อยมากและสำคัญและสำคัญที่สุดนะคะ
เพราะว่าสวีทหวานกันอย่างต่อเนื่องค่ะนะคะแล้วก็

ภาพที่ทั้งคู่เนี่ยค่ะคืออยู่กันเป็นครอบครัวนะคะ

ล่าสุดค่ะวันเกิดลูกชายค่ะยกเค้กน่ารักแล้วก็ซื้อน้องเต่าค่ะ
มาเป็นของขวัญนะคะทำเอาหลายคนที่เห็นภาพคลิปนี้คุณผู้ชมน่ารักมากนะคะ
แล้วก็เป็นครอบครัวที่น่ารักแล้วก็มีความสุขต่อไปคือมันก็เป็นเคล็ดลับอะนะคะ
คือพระอาจารย์ท่านก็มองว่าบางคนเนี่ยคบกันมายาวนานบางเรื่องเนี่ยมันเหมือนจะปรับจูนกันได้
แล้วก็ปรับจูนไม่ได้สักทีลองเลิกกันดีไหมพอเลิกแล้วก็ได้มาศึกษาไต่ตองดูแล้วท้ายที่สุดก็กลับมารักกันแบบคุณเอ๋คุณป๋อ
ใช่เหมือนกับคู่รักข้าวใหม่ปลามันยังไงอย่างนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะเป็นกำลังใจให้กับคู่นี้กันต่อไปนะจ๊ะ